คนที่สักเนี่ยอีกคนนึงก็เป็นเอก

อยู่ในคุกทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันประมาณสิบห้าปีโดยรวมประมาณสิบห้าปี

คือคุกเนี่ยต้องยอมรับว่าเต้นติดตั้งแต่อายุสิบห้าแล้ว

เนี่ยส่วนใหญ่คดียาหมดมีมีรอบสุดท้ายเนี่ยโดนคดีร่วมกันชิงทรัพย์
แต่พื้นฐานมาจากเราไม่มีเงินซื้อยาเสพติดก็ต้องไปฉกชิงวิ่งราว
แต่ยุคของผมเนี่ยมันมีเรื่องระบบขาเล็กขาใหญ่

ไปถึงจุดหนึ่งเคยเป็นตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเป็นเป็นหัวเรือพระนครหรือ
ท่านภาษาง่ายๆชาวบ้านคือขาใหญ่ในคุก
วันหนึ่งผมออกมาจากข้างนอกผมได้รับโอกาส

ผมรู้จักพระเยซูคริสต์กลุ่มพี่น้องคริสเตียนให้โอกาสผม
หยิบยื่นโอกาสที่ดีหน้าที่การงานสังคมใหม่ให้กับผม
ผมได้กลับตัวได้ ถ้าในคุกผมกลับตัวไม่ได้

มันเป็นแฟชั่นนะผมบอกได้เลยว่าในยุคสมัยของผมนะฮะ
ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สักลาย
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปีสองพันห้าร้อยสักห้าสิบห้าก็ได้ฮะ
ยุคนี้คือยุคที่แบบว่า นิยมในการสักลายมาก

รู้ไหมเขาคิดยังไงฉันจะต้องสักลายในเรือนจำ

ทำให้คนข้างนอกเด็กวัยรุ่นรู้สึกเหมือนกลัวเขา
อะไรแบบนี้เป็นแนวมุมแบบนี้เลยนะฮะ
คือยุคสมัยของผมลายยอดฮิตหนึ่งไม้เลื้อย
มังกร แล้วก็ปลาคาร์ฟเสือสิงห์พวกเนี้ย
เพราะเขานิยมบอกว่าเฮ้ยมังกรเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ
นะคนคุกสักมังกรมันดูน่าเกรงขาม

สักมังกรพันขา พันแขน มังกรพันตัว

ไม่ได้เน้นลวดลายแต่เป็นหน้าปีศาจ
หน้าปีศาจก็คือไปเอาหน้าปีศาจใส่ตรงนั้นตรงนี้
แล้วก็เพิ่มลายเน้นที่มันเต็มอย่างเดียว

ให้มันขึ้นคอให้มันดูน่ากลัว
ทั้งตัวเลยฮะที่มีแต่ว่าผมไม่ได้สักเยอะมาก
อาจจะสั่งกางเกงขาสั้นหนึ่งตัวสักชื่อ
สักแขนสักอักขระทุกอย่างมาจากในเรือนจำหมด

อันนี้ คนที่สักผมเนี่ยผมเขาบอกว่าเป็นลายไกเกอร์แต่ผมไม่รู้เรื่องหรอก
ผมเห็นมันมีหน้าปีศาจมันมีอะไรมันดูสวยดีเขาก็สักสักให้

ตอนนี้ประมาณหกเดือนฮะหกเดือนเพราะสั่งได้วันละนิดหลบเจ้าหน้าที่ด้วยฮะ
แล้วส่วนอื่นอย่างที่ต้นขานั่นก็อยากจากข้างในเหมือนกัน
จากข้างในต้นนี้ก็มีปลาคาร์ฟนะฮะแล้วมีหน้าปีศาจ
ก้นผมก็จะเป็นไม้เลื้อยผมสั่งกางเกงขาสั้น
อ่าสั่งกางเกงขาสั้นเลยเป็นรูปกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนั้นไม่ได้เน้นอะไรเน้นให้เป็นกางเกงขาสั้นให้เต็ม
เนื่องจากผมเนี่ยเข้าไปเนี่ยในภาษาคุกหน้าอ่อน
หน้าอ่อนหมายความว่าตอนผมเข้าไปใหม่หน้าตาข้างนอกผมหล่อ
แต่ข้างในผมจะดูน่ารักสวยพวกผู้ชายจะมอง

พวกกลุ่มนักโทษจะมองก้นผม และผมเป็นคนก้นขาวผมรู้สึกอาย

เหมือนมองแบบเฮ้ยหลังมึงขาวหน้า อะไรเงี้ย

งั้นผมไม่เลยเน้นว่ามันสวยแล้วเอาแค่แบบให้มันกลบเกลื่อนไป

ความยอดฮิตของในเรือนจำอีกอย่างหนึงคือสักชื่อ
สักชื่อหมายคือหนึ่งอันดับแรกก่อนเลย
คนที่เรียกว่ายอดน้องยอดสวย

นะฮะหมายถึงว่าเราไปเอาเด็กคนหนึ่งอะมามีเพศสัมพันธ์ในคุก
ซึ่งเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายด้วยกันแล้วก็รักเขาเลี้ยงเขาเป็นเหมือนน้อง
มันก็จะเป็นเปรียบเสมือนกับภรรยาเรา
พวกขาใหญ่ก็จะสักชื่อน้องเนี่ยไว้ตัวที่ตัว
หรือไม่ก็ให้น้องเนี่ยสักชื่อตัวขาใหญ่ที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเอาไว้
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือสักชื่อเพื่อน
เหมือนเราเคยทะเลาะด้วยกันอย่างเมื่อผมมีเพื่อนคนนึง
วันนี้เราต้องไปสู้กันด้วยกันไปสู้กันเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ถูกตีด้วยกันถูกขังซ้อนด้วยกันเขาจะเรียกว่าคู่คดีในคุก
มันก็จะเหมือนกับการแลกกันให้เราสักชื่อนายนายสักชื่อเรา
ให้บ่งบอกว่าให้เราใจใจนะอะไรเป็นแนวแบบนี้ครับ
แล้วที่เอวคุณหลังนั่นคือมีชื่อเพื่อนหรือชื่อยอดน้องครับ
มีชื่อเพื่อนหมดเลยหกคนไม่ไม่เคยไม่เคยมีน้อง
คือผมมีน้องเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ไม่ เขา
ผมเลี้ยงไว้สี่คนแต่ว่าเลี้ยงเพื่อประดับบารมีในคุก

คือเราไปดูหนังสือเนี่ยใช่ไหมฮะ

ลอกเลียนแบบสักขึ้นมาเป็นยันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าไม่ได้มีคาถาอะไรทั้งสิ้น เราจะมีอาจารย์สักในคุกจะไม่เรียกว่าช่างสักเรียกว่าอาจารย์สักก็คือบางคนเนี่ย
ที่มีเขาเรียกว่ามีความสามารถเป็นช่างสักจากข้างนอก และถูกจับคดียาเสพติดหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่ละพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นช่างสักเพราะเขามีวิชา สองคนที่อยู่ในเรือนจำนานๆแล้วก็เรียนรู้เอาชอบวาดรูปมีหัวศิลปะก็สามารถจะมาเป็นช่างสักได้
คืออาจารย์ในเรือนจำเนี่ยสมมติเรือนจำเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดแดนในหนึ่งแดนเนี่ยมีอาจารย์ที่มีฝีมือมีชื่อก็อยู่ประมาณสักสี่ห้าคนคือคนเหล่านี้เขาต้องสักจนเขาเนี่ยมีชื่อ
หมายความว่าทุกคนยอมรับเราก็จะไปสักกับเขา

ไม้กวาดแล้วก็ตัดด้ามไม้กวาดมาเหลาให้เล็ก

เราก็จะมาฝนกับกระดาษทรายขัดเหล็กสีดำ

แล้วเราก็มัดกันกับไม้ด้วยเชือกฟาง

มันก็จะเป็นเข็มสักละเพราะเวลาเราสักเสร็จเราต้องถอดออกเลย
ว่ามันการขึ้นโครงหรือการสักต้องใช้สีดำก็ใช้หมึกปากกาพวกนี้เอาเข้ามา

คือข้างนอกเราเรียกหนึ่งขวดแต่ในคุกเราเรียกหนึ่งแท้ง

แล้วเวลาเรามาใส่ในหลอดนมอะฮะที่มันยาวๆ

เวลาเราทำมือมันจะเหมือนกับความยาวเท่านี้
มันจะเป็นศัพท์ในคุกเราเรียกว่าเฮ้ยเอาหมึกหนึ่งบาว

มันก็จะเป็นลักษณะของศัพท์ที่ใช้ซื้อขายกันในคุก

ขั้นตอนในการศักดิ์โดยอุปกรณ์เหล่านี้ครับ

มันก็จะมีระบบขาเล็กขาใหญ่สักอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีคนดูเจ้าที่ดูเวรว่า
ใช้น้ำมันมะกอกทาวาดด้วยปากกาเป็นรูปต่างๆ

ใช้หมึกสีดำใส่ฝาแล้วก็สักสักอย่างนี้
คือการสักในเรือนจำของผมเนี่ยสกปรกมาก
มีหลายคนเนี่ยติดเชื้อเละเพราะว่ามันไม่รู้เลยใครเป็นใคร

สักให้เราเสร็จแล้วแค่แช่แอลกอฮอล์แล้วไปสักให้คนนี้ต่อ
อะไรแบบนี้ฮะคือมีเสี่ยงหมดเลยฮะ

คือคือพอผมเป็นคนเกเรเราไม่ได้คิดเรื่องพวกนั้นแล้ว
เราไม่ได้คิดเรื่องว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง

เพราะว่าคนที่ศักดิ์เนี่ยอีกคนนึงก็เป็นเอด

แล้วมาถึงผมก็แช่แอลกอฮอล์แล้วก็มาสักผมอะไรแบบนี้

นะหนึ่งขวดเสร็จแล้วพอคนซื้อมาหมึกหนึ่งขวด

ก็ขายกันเปรียบเทียบก็คือบุหรี่สี่ซอง
อย่างเงี้ยขวดหนึ่งก็ทำได้หมด สิบห้า สิบหก ตัว

เขาก็อาจจะเก็บไว้สักสอง สองหลอดที่เหลือขาย
ยุคสมัยผมตีเลย อย่างเช่นผมเนี่ยกว่าจะได้แขนนี้มาเนี่ยผมโดนตีไปเท่าไหร่ละ
ฉะนั้นถ้าคนที่กลัวก็จะไม่สักละแต่พอเราไม่กลัวเราก็แอบไปสักเพิ่มอีก
อย่างเงี้ยเราก็จะถูกลงโทษ ตัดชั้นตัดบรรลดงดเยี่ยมญาติถูกลงโทษด้วยการตี
คือตอนปล่อยตัวใหม่ๆอยากจะลบฮะเพราะเรารู้สึกอาย

ดีที่ผมยังไม่ได้สั่งเยอะอะไรมากขนาดนั้น

เพราะทุกวันนี้มีนักโทษหลายๆคน
ที่มีฝีไม้ลายมือเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย

ถูกต้องตามกฎหมายด้วย สามารถไปขอจนได้เขาเรียกว่าใบรับรองทุกอย่าง
งั้นผมคิดว่าถ้าเกิดเรือนจำเนี่ยทำเป็นวิชาชีพเลย
ให้คนที่ชอบงานศิลปะชอบศักดิ์เนี่ยทำจริงๆจังๆเลย
เพื่อเขาจะได้ออกมาเนี่ยแล้วก็มีอาชีพตรงนี้
มันก็เหมือนกับคืนคนดีสู่สังคม